ช่วงนี้ไปดูเรื่องของคนกับสุนัขหน่อยนะคะ
หลายคนชอบบอกว่าสุนัขคือเพื่อนที่ซื่อสัตว์

อย่างน้อยก็ไม่ใช่กับผู้ชายคนนี้ค่ะ
รำคาญเสียงหมาเห่า
เห่าอยู่ได้รำคาญมากทนไม่ไหว
เอาปืนมายิงมันเลยยิงมันให้ตายเลย
แล้วชาวบ้านเขาบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ

แต่จะเห่ามากเห่าน้อยแล้วมันจะทำยังไงได้

เห็นผู้ชายคนนึงเนี่ยขี่จักรยานยนต์มา
เอาปืนจ่อยิงสุนัขตัวสีดำที่อยู่ในบ้าน
จนมันล้มลงส่งเสียงร้องโหยหวน
ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งโพสต์คลิปนี้ไว้แล้วบอกว่า

เอาปืนมายิงถึงหน้าบ้าน

คนแบบนี้ไม่ควรอยู่ในสังคม

คนไปวิภาควิจารณ์การกระทำผู้ชายคนนี้เยอะมาก

ใจร้ายจังเลยทำไมไม่มีเมตตาต่อสัตว์เลย
บางคนบอกเสียงร้องของมันคงเจ็บปวดมาก

ให้คนที่ยิงโดนเวรกรรมตามสนอง
แต่ก็มีอีกไม่น้อยค่ะที่ไม่ได้ออกตัวเอี๊ยดไม่ได้ออกตัวแรง
เบรกอารมณ์บอกว่าเดี๋ยวก่อนลองฟังทั้งสองฝ่ายก่อน
ชายที่บุกมายิงอาจจะเคยโดนสุนัขตัวนี้กัดก็ได้นะ
วันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปบ้านหลังเกิดเหตุ
อยู่ที่อำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรีค่ะ
เจอเจ้าของสุนัขตัวที่ถูกยิงเขาบอกว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเช้าวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคม
กับครอบครัวกำลังนอนเล่นอยู่ในบ้านค่ะ
อยู่อยู่ได้ยินเสียงดังปั้งรู้เลยว่าเป็นเสียงปืน
หลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงร้องของสุนัขที่เลี้ยงไว้เนี่ย
โหยหวนออกมารีบวิ่งออกมาดูเลยค่ะ
ก็ปรากฏว่าเจอไอ้หลงสุนัขตัวสีดำที่เลี้ยงไว้เนี่ย
โดนยิงเข้าที่ลิ้นนอนเจ็บอยู่
คนยิงไม่ใช่ใครเลยค่ะเป็นญาติกัน

ชื่อนายวิทย์อายุหกสิบปีเป็นอดีตทหารเป็นญาติกันค่ะ
หลังเกิดเหตุเธอเลยไปแจ้งความกับตำรวจสพหินกองเลย
อยากให้ตำรวจเอาตัวนายวิทย์คนนี้ไปตักเตือนหน่อยไม่ให้ทำแบบนี้อีก ครับ
ซึ่งมูลเหตุมันเกิดจากอะไรเธอก็บอกว่า
ก็ยอมรับแหละว่าหมาเธอชอบเห่าคนที่ขี่รถผ่านไปผ่านมา
ก็วิสัยหมาเวลามันเห็นคนแปลกหน้าผ่านหน้าบ้านหรืออะไรมันก็เห่าอะค่ะ
ถึงจะเห่าแต่ไอ้หลงตัวนี้ไม่เคยทำร้ายหรือกัดใครเลยนะ
แต่คนยิงก็เก่งเนอะ คือ จ่อยิง ยิงโดนลิ้นเลย ยิงโดนลิ้น
อาจจะเจาะเข้าปากมันหรือเปล่าไม่แน่ใจมันกำลังเห่า
บอกว่าไปได้ข้อมูลมาว่า คนที่ยิงเนี่ย ไม่ได้ทำร้ายสุนัขเนี่ย
ครั้งแรกนะ ทำมาสามครั้งแล้วนะ นะใช้ไม้ตีก็มี ค่ะ อืม
ใช้มีดฟันก็มี ครั้งนี้หนักสุด ฟันเข้าคอด้วยนะคะ
เอาปืนมาจ่อยิงเลยทั้งทั้งที่เป็นญาติกันบ้านอยู่ติดกัน
ค่ะ อืม เออแล้วเพื่อนบ้านว่ายังไง เพื่อนบ้านเนี่ยก็บอกว่า
นายวิทย์คนนี้เคยเป็นทหารเก่าค่ะปกติเป็นคนเงียบเงียบ
ไม่สูงสิงกับใครก็เคยได้ยินมาเหมือนกันว่าในวิทย์คนนี้
เอาเอามีดฟันหมาจนบาดเจ็บมาแล้วส่วนตัวที่ถูกยิงก็ถามเหมือนกันว่า
เราเคยเห็นไหมเคยผ่านหน้าบ้านนี้แล้วมันเห่าหรือเปล่า
เพื่อนบ้านก็บอกว่ามันก็เห่าตลอดเป็นเรื่องปกติแหละตามภาษาหมา
เวลาชาวบ้านเดินผ่านไปผ่านมามันก็เห่า แต่ก็ไม่เคยเห็นกัดใครสักทีนะ
ก็คนอารมณ์ร้อนมั่งก็ลูกกับเมียเอาเรื่อง
กับเมียกับลูก ไม่ค่อยยุ่งกับใครหรอกธรรมดามันไปเป็นทหารอยู่
เห่าอยู่นะคนผ่านมาก็เห่า อืมเห่าแต่มันยังไม่ได้ยินกัดแค่นั้น
ปล่อยออกมานี่ไล่กัดคนทันที
มันจะกัดแต่เรากลัวกัดไม่กัดเราไม่รู้
ไม่บอกก็กัดเสื้ออะไรเห็นไหมล่ะ คนผ่านไปผ่านมามันก็จะเห่า ครับ

ก็เดี๋ยวตำรวจเนี่ยได้เรียกตัวในวิทย์ไปสอบปากคำแล้วด้วยเหมือนกัน
แต่ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหานะคะเพราะอยู่ระหว่างนำกล้อง
จรปิดมาตรวจสอบอีกครั้งถ้าเข้าข่ายว่ามีความผิด
ก็จะดำเนินคดีค่ะ อืม คือไอ้เห่ามากเห่าน้อยเราก็
ไม่ได้อยู่ในพื้นที่เขาอะนะ แต่จะมากจะน้อยยังไง
รำคาญขนาดไหนเนี่ย มันก็ไปทำร้ายสัตว์แบบนั้นไม่ได้

ผิดกฎหมายแล้วกฎหมายทารุณกรรมสัตว์นี่โอ้โหโทษแรงนะครับ